สุดท้ายนะเกมแรกนะครับเสมอกับแชมป์เอเชีย
ทีมล่าสุดอย่างซาอุดิอาราเบียได้ครับ

ก่อนที่หลายชาติจะลงแข่งขันชิงแชมป์เอเชียรอบคัดเลือกครับ
ก่อนหน้านั้นมีซีเกมเดือนพฤษภาคม
ตรงนี้ตัดบอลได้ครับของธีรศักดิ์เผยพิมายยอดเยี่ยมมากนะครับ

แล้วก็ยังแข็งแรงพอครับ
ที่จะพาบอลเข้าไปยิงให้ไทยนำหนึ่งศูนย์นาทีที่สิบ
แต่ว่าปล่อยนิดเดียวครับซาอุกลับเข้าสู่เกมนาทียี่สิบสาม

รายันฮาริดูคนที่พลาดทำให้ทีมเสียประตูแรกครับ
ขึ้นมาแก้ตัวโหม่งลูกนี้เข้าไป
แต่ว่าจริงเนี่ยเหมือนอยู่ในตำแหน่งล้ำหน้าด้วยนะครับ
ไทยก็พยายามครองเกมสู้เหมือนกันครับ

จังหวะสุดท้ายเปิดเข้ามาของชานรงค์แล้วเป็น
โจทานเข็มดีครับเติมขึ้นมงตีเสมอ สองสอง ครับ
จบเกมทีมไทยโอ้ถือว่ายอดเยี่ยมนะครับ
กับการเล่นแบบนี้หลังเกมโค้ชระอิสระศรีทโรครับ
กุญซือทีมชาติไทยก็บอกว่าหลายจังหวะทำได้ดี

ส่วนเรื่องของผู้ตัดสินที่ผิดพลาด
จังหวัดโดนนำสองหนึ่งก็ไม่ต้องสนใจ

กองหน้าทีมไทยของท่าเรือ

ก็บอกว่าดีใจที่กลับมาตีเสมอได้

ก็จะกลับไปปรับปรุงให้ดีกว่าเดิมครับ
ดีใจครับที่เรากลับมาตีเสมอได้แต่ก็
ก็ยังไม่ได้โชว์ฟอร์มดีสักเท่าไหร่
แล้วเราก็จะไปปรับปรุงให้มันดีกว่าเดิม

รู้สึก เสียโอกาสครับที่เราก็มีโอกาสเยอะ
แต่เราก็ทำประตูกลับมาไม่ได้
เราก็จะไปฝึกตรงที่ว่าเราจะยิงประตูให้คมกว่าเดิมครับ

แล้วก็ ยี่สิบแปด มีนาคมนี้นะครับหลังเก็บตัวฝึกซ้อมที่ไทยกันมา สาม วัน
แฟนบอลก็ไปรอต้อนรับกันแน่นขนาดนั้นนะครับ
ก่อนเดินทางมาโนโพกิ้งกุญซือทีมชาติไทยนะครับ
ทำให้วิเคราะห์คู่แข่งยากก็จะทำให้ทีมมีแนวทางที่เปลี่ยนไปแน่นอน
แต่ก็หวังว่าจะทำผลงานให้ดีแล้วก็จะสเกาต์
ส่วนสุประชัยใจเด็ดกองหน้าทีมชาติไทยก็บอกว่า
การได้มีอดิศักดิ์ไกรสอนและก็ธีรศิลป์แดงดาเป็นเรื่องที่น่าเสียดาย
แต่เขาก็พร้อมจะรักษามาตรฐานกับบุรีรำในช่วงที่ผ่านมา
เพื่อช่วยให้ทีมชาติไทยนะครับได้ประโยชน์จากตัวของเขาให้มากที่สุดในการเล่นแดนบนครับ
มันก็ผ่านการพัฒนาขึ้นมาเรื่อยอะไรอย่างนี้ก็
ก็พยายามที่จะรักษามาตรฐานของตัวเองที่เล่นกับสโมสร
แล้วก็พยายามที่อยากจะช่วยทีมให้ได้มากที่สุดในรายการนี้ครับ
มันเป็นเรื่องที่น่าเสียดายครับที่พี่เขาสองคนไม่อยู่
เขาก็เป็นรุ่นพี่ใหญ่ในทีมของเราที่
ที่เขารับใช้ชาติมาอย่างยาวนานอะไรอย่างนี้
ก็ ก็เชื่อว่า

ก็อยากจะได้นักเตะที่พร้อมที่สุดอะไรอย่างนี้ครับ

ทั้งสองนัด ยี่สิบห้า มีนาคมเจอซีเรีย

ทั้งสองเกมเตะตีหนึ่งแต่ว่าไทยรัฐทีวีเนี่ยมีรายการก่อนนะครับ
ในช่วงเที่ยงคืนครึ่งแล้วก็หนึ่งเมษายนนะครับ
สิงคโปร์เจอไทยในบอลหญิงโอลิมปิกรอบคัดเลือกที่ชลบุรีนะครับ
แข่งขันห้าโมงก็เริ่มเข้ารายการสี่โมงสี่สิบห้าครับส่วนความคืบหน้าของ
ลิขสิทธิ์ซีเกมนะครับไม่เพียงแต่คนไทยที่จับตามองว่าจะจบที่ราคาเท่าไหร่
เพราะว่ากัมพูชาก็ตั้งสูงนะครับเกือบยี่สิบแปดล้านบาท
สูงกว่าครั้งก่อนแปดสิบเท่านะครับซึ่งชาติเพื่อนบ้านต่างชาติก็

รายงานว่าไทยยืนยันพร้อมจ่ายอยู่ที่ สองแสน ดอลลาร์สหรัฐนะครับ
แต่ยังไม่มีข้อตกลงเดสไลน์จะจบภายในวันที่ห้าเมษายน
หากมากกว่านั้นสื่อเวียดนามเชื่อว่าไทยจะไม่ซื้อ
ทำให้คนไทยอาจจะไม่ได้ชมซีเกมนะครับ